ถ้ามาดูสถิติอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียน

จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข
ระบุครับว่าระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีรถรับส่งนักเรียนเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว เจ็ด ครั้ง
บาดเจ็บ เก้าสิบ คนเสียชีวิต สี่ คนนะครับ
สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการดัดแปลงสภาพรถ
โดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกระทรวงสาธารณสุข
กล่าวว่าปัจจุบันรถรับจ้างรับส่งนักเรียนเกิดเหตุบ่อยครั้งครับ
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก
เมื่อปีที่แล้วก็พบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุรถรับจ้าง

มีผู้บาดเจ็บ สองร้อยสิบสอง คนเสียชีวิตไป ยี่สิบสี่ คน

และในปีนี้ระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม

บาดเจ็บ เก้าสิบ คน เสียชีวิต สี่ คน
จากข้อมูลก็พบปัญหาที่สำคัญนะครับ
นั่นก็คือ หนึ่ง นำรถส่วนบุคคลเช่นรถกระบะ
หรือรถตู้มาใช้รับส่งโดยไม่ได้นำขึ้นทะเบียนรถนักเรียน
ก็คือคนขับไม่มีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
และก็สามรถที่ใช้มักจะเป็นรถเก่าที่นำมาดัดแปลงสภาพ
โดยใช้เก้าอี้ยาวมาเรียงเป็นแถวนั่งสามแถว

ซึ่งเกือบครึ่งของรถรับจ้างรับส่งนักเรียนที่เกิดเหตุ
บรรทุกเด็กมากกว่า ยี่สิบ คนต่อคัน

จะต้องมีมาตรฐาน ห้า ด้านด้วยกันครับ
แก่หนึ่งคนขับจะต้องมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
การติดป้ายสัญญาณเตือนว่าเป็นรถนักเรียนหรือรถโรงเรียน
พร้อมอุปกรณ์ความปลอดภัยเช่นเข็มขัดนิรภัยถังดับเพลิง

มีระบบประกันภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
มาตรฐานตัวรถการบรรทุกนักเรียนการวิเคราะห์เส้นทางที่ปลอดภัย
การมีผู้ดูแลบนรถโดยเฉพาะเด็กเล็ก

มีการปรับปรุงประสิทธิภาพรถโดยสารสาธารณะ
ให้ปลอดภัยและต้องได้รับการควบคุมกำกับมาตรฐานความปลอดภัย
ทั้งด้านคนขับตัวรถและอุปกรณ์ในรถตามมาตรฐาน